ไปดูเหตุที่ดาบตำรวจนะครับฆ่าไปหลายศพอุกอาจที่สุราธานีนะครับ
ดาบตำรวจอัธพรแต่ว่านายมานพว่างงาน
จำได้ไหมครับหนึ่งในทีมชุดนี้ที่ตำรวจนะครับ
จับกลุ่มตัวไว้ได้วันนี้ไปทำแผนครับคุณผู้ชมฮะ
บ่ายสามโมงที่ผ่านมาครับตำรวจพาตัวนายมานพนะครับ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยออกจากสพคีรีรัฐนิคม
โอ้โหกำลังตำรวจดูแลแน่นหนาเลยนะครับแล้วพาไปจุดแรก
จุดแรกคือรีสอร์ทในพื้นที่อำเภอคิริรัตนิคม
เป็นจุดที่มานพกับในวัดพี่ชายดาบตำรวจอธพรเข้าพักเจ็ดเมษายน
จำได้ใช่ไหมครับตรงนี้ใช้เวลาชี้จุดนู่นนี่นั่นสิบนาที
จุดที่สองไปบ้านผู้ใหญ่ลงครับที่ทั้งสี่คนนะครับ
ได้แก่ในบาสลูกดาบอัตภพรเป็นคนขับรถเก๋งวีออสสีเงิน
มานพนั่งหน้าส่วนข้างหลังนะครับก็คือดาบอัตภพรกับในวัดพี่ชาย
พอไปถึงนะครับนายมานพก็ชี้จุดต่อหน้าตำรวจนะครับ
แล้วก็พนักงานสอบสวนบอกมาจอดรถตรงหน้ารั้วเนี่ย
ประตูทางเข้าเนี่ยแล้วมานพนะมานพก็ลงจากรถที่เบาะด้านหน้า
แล้วหยิบปืนจากเบาะหลังไปยืนนะครับไปยืนอยู่ด้านข้างต้นต้นปาม
แล้วก็ยิงไปที่นางแตงเมียผู้ใหญ่ลงก่อนนะครับนอนอยู่ที่เปรย์
แล้วก็ยิงไม่โดนนะนางแตงวิ่งหนีเลยตามไปยิงซ้ำครับ
แล้วนางแตงล้มลงเสียชีวิตข้างโอ่งน้ำมานพเล่าต่อบอกว่ามานพวิ่งนะครับ
ไปยืนสลับตำแหน่งบริเวณหลังต้นปามอีกต้นหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับ
อีกสองคนก็คือในวัดวิ่งเข้าทางข้างบ้านมานพก็วิ่งไปในชั้นล่างของบ้านผู้ใหญ่กรอกนะฮะ
ซึ่งมีผู้ใหญ่กรอกนั่งอยู่นะครับจะมีผู้ใหญ่สองคนนะ
ผู้ใหญ่ลงกับผู้ใหญ่กรอกส่วนดาบตำรวจอัตภพรเนี่ยขึ้นไปบนบ้านเลย
จากนั้นก็ก่อเหตุเสร็จปั๊บในบาสลูกชายของดาบตำรวจนะก็ถอยรถมารับนะครับ
ถอยรถมารับยิงเสร็จมานพเนี่ยเอาปืนลูกซองไปเก็บไว้ที่เบาะหลัง
แล้วก็วิ่งกลับมาที่รถนะครับนั่งหน้าข้างคนขับเหมือนเดิม
จากนั้นทั้งหมดก็ขึ้นนะครับขึ้นรถออกจากตรงนั้นไป
แล้วก็ไปที่รีสอร์ทห่างจากบ้านผู้ใหญ่ลง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ
เอารถโตโยต้าวีออสนะครับไปจอดทิ้งเอาไว้แล้วดาบตำรวจอัตภพรเนี่ย
ก็ไปส่งนายมานพที่บ้านเช่านะครับนายมานพเห็นว่าดาบตำรวจอัตภพรเริ่มจะคลั่งแล้วล่ะ
กลัวสิกลัวแล้วคราวนี้แล้วไม่รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้จะไปไหน
มานพบอกหนีครับหนีก่อนแล้วมาทราบว่าดาบอัตภพรเนี่ย
ยิงบาสลูกชายของตัวเองซึ่งตอนนั้นนะครับ
ลูกสาวทั้งสี่คนของนายมานพก็โทรศัพท์มาร้องไห้
บอกให้เขาเนี่ยมอบตัวซะนะครับตอนนั้นเขาบอกว่ากำลังนั่งเรือออกจากพื้นที่ทับปุด
นะครับด้วยความกลัวจะถูกฆ่าตายนะฮะก็หันหัวเรือกลับ
ประสานกำนันในพื้นที่ขอมอบตัวกับตำรวจ
ขณะนำตัวมานพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คุณผู้ชมมานพไม่ตอบคำถามสื่อเลยนะ พอไปถึงบ้าน
ผู้ใหญ่ลงเนี่ยจุดเกิดเหตุเนี่ยนายมานพบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่า
เพื่อนชวนมาทำอะไรคิดว่ามันจะมาเจรจาเกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติด
ไม่คิดว่าจะมายิงเขานะครับอยากจะขอโทษและแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
หลังไปชี้จุดแล้วก็ทำแผนจุดสุดท้ายนะครับนายมานพบอกกับผู้สื่อข่าวนะฮะ
ได้รับการชักชวนจากดาบอัธพรเนี่ยนะครับเมื่อวันที่แปดบอกว่าไม่รู้จริงๆ
คุณผู้ชมครับล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า ถ้าสมมุติว่า มีการเผชิญหน้ากัน
มีการเผชิญหน้ากันแล้วมีการต่อสู้ขัดขืน ให้ใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดครับ
ดาบอัตภพรเนี่ยยิงลูกชายตัวเองระยะเผาขนบนรถ
ถามว่าทำไมถึงยิงนะครับเพราะว่า ชวนกันหนี
ลูกชายก็บอกว่าไม่ต้องหนีเพราะว่าในส่วนลูกชายนั้นเนี่ย
เอ่อก็รอดอยู่แล้วเพราะว่ากล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้
เพราะไม่ลงจากรถนะครับขณะนั้นก็มองว่าอัตภพรคงจะคุ้มข้างแล้วล่ะ
นะครับนะก็จึง ยิงลูกชายซะเองเลย
เรื่องการดูถูกเหยียดหยาม ตัวผู้ใหญ่เนี่ย มีฐานะดี
ก็ไม่อยากให้ลูกสาวมาแต่งกับดาบอรพร
เพราะผู้ใหญ่ก็ดูถูกเหยียดหยามด่าประบอมานานแล้ว
นะก็ไม่ยอมรับกัน
คุณผู้ชมตอนนี้มีคำสั่งให้ตำรวจนะครับ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันเส้นทางหลบหนี
และให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกาศเตือนประชาชนให้ระวังดาบตำรวจอรรถพร
เนื่องจากเป็นบุคคลอันตรายแล้วแล้วมีอาวุธสงครามมีปืนสั้นด้วย
ใครมีเบาะแสแจ้งเจ้าหน้าที่มีรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ